งูงูมาแล้วงูตัวนี้เจอกันแบบในระยะใกล้แบบนี้

หลบร้อนตรงบริเวณต้นไม้หน้าวัดหนองบัว

เออมันร่มดีมายืนหลบร้อนอะไรแบบนี้แหละ
แล้วตอนนั้นเขากำลังเอ็นหัว

เอ็นหัวกำลังจะพิงต้นไม้สายตาก็เลยเหลือบ

นอนขดพันอยู่บนต้นไม้บนกิ่งไม้
ห่างจากเขาประมาณเมตรกว่าเท่านั้นเอง

รีบวิ่งออกมาจากต้นไม้ผมไม่ง่วงไม่หลับไม่นอนอะไรทั้งนั้นไม่พักแล้ว
ตั้งสติได้รีบโทรตามกู้ภัยเลยมาจับงูให้หน่อย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงก็นำอุปกรณ์จับสัตว์เลื้อยคลานมาค่ะ
เข้าจับเจ้างูตัวนี้ทันที
จากการประมาณด้วยสายตานะ
เขาบอกว่าคาดว่าไอ้เจ้างูตัวนี้คุณดู

ไม่ทันคุณแล้วก็จากการประมาณด้วยสายตา
หลามมันก็ตกใจมันก็กระโดดลงน้ำไปอะเนาะ

คุณพี่เขาพยายามที่จะลงไปนะ

เขาไม่ได้ลงน้ำนะแต่เขาพยายามจะลงไป

ใครจะตามลงไปในน้ำไม่มีหรอก

คุณป๋องเนี่ยเขาก็เชื่อว่างูตัวนี้คงจะมาบอกอะไรหรือว่ามาเป็นแบบเรื่องโชคลาภหรือเปล่า
เขาก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่มาใบหนึ่ง
ซึ่งเป็นใบที่ตรงกับทะเบียนรถของตัวเองด้วย
แต่ไม่รู้นะไม่รู้ว่างูจับได้หรือยัง
แต่ก็เขาก็คงดิฉันคิดว่าเขาต้องใช้ความพยายามอยู่สักพัก
ใช้เวลานิดนึงเนื่องจากว่ามันหนีลงน้ำไปแล้วก็
เราก็ไม่สามารถลงน้ำไปตามจับงูได้อะเนาะ
จะลงน้ำไปจับ ต้องรอจังหวะจนกว่ามันจะขึ้นมาอะไรแบบนี้
แต่เจ้าหน้าที่เขาทำเต็มที่แหละขอบคุณพี่กู้ภัยนะคะ